มาตามนัดค่ะสำหรับพายุฤดูร้อนอย่างที่เราคาดการเอาไว้เลยค่ะ
วันนี้มีหลายจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ
สี่สิบห้า จังหวัดครอบคลุมครึ่งของประเทศไทยคุณผู้ชม

ภาคเหนือมีหลายจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ตั้งแต่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ
ในขณะที่ภาคอีสานนะคะ หลายจังหวัดเช่นเดียวกันนะคะ คือเลยชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ
ภาคกลางนะคะไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร
นครปฐมและกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกค่ะ มีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ
ส่วนภาคใต้มีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะคะ สาม พื้นที่ค่ะ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพรค่ะ
และฝนเนี่ยจะตกในวันพรุ่งนี้อีกระลอกหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเน้นตกในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
ส่วนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะที่ประเทศญี่ปุ่นเกิดเหตุระทึกขึ้นอีกแล้วค่ะ
เพราะว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวอีกแล้วนะคะ
แผ่นดินไหวเนี่ยสามารถวัดได้ เจ็ดจุดสอง แมกนิจูดนะคะ
สามารถรับรู้ถึงแรงสรรสะเทือนได้จากกรุงโตเกียวค่ะ
คุณผู้ชมภาพเนี่ยอย่างที่เห็นเลยคือส่วนสั่นไหวแบบนี้นะคะ
คือที่ภูมิภาคจังหวัดมิยางินั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ